มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะสักประมาณสี่ทุ่มครึ่งได้ค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์แล้วปรากฏว่าไปพุ่งชนป้ายบอกทางข้างทางนะคะ
รถก็เสียหลักล้มแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่ริมถนนนะคะแล้วก็ใกล้จะถึงบ้านอยู่แล้ว
เขาขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านคืออีกห้าร้อยเมตรจะถึงบ้านอยู่แล้วอะค่ะ

อายุสามสิบสองค่ะเขาเป็นพนักงานขนส่งจังหวัดนครนายกนะคะ
ประสบเหตุขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
พุ่งชนป้ายบอกทางขนาดใหญ่

น้ำตกสาริกาอำเภอเมืองนครนายก
รถก็ล้มอยู่ตรงนั้นไม่ไกลจากศพเท่าไหร่
สภาพคือพังเสียหายจากแรงกระแทก
เสาไฟฟ้าก็มีรอยเฉียวชนเป็นรอยดำ
มีรอยบุบที่โคนเสา

เพราะว่าอีกนิดเดียวจะถึงบ้านอยู่แล้วอะค่ะ
สากู้ภัยสว่างอริยะเมืองนครนายก

ซึ่งเป็นอาสากู้ภัยที่ทำงานอยู่ตอนนั้นเลยนะคะ

เห็นว่ารถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ล้มอยู่
และผู้เสียชีวิตคือนอนคว่ำหน้าบนถนน

คือเสียชีวิตคาที่ตรงนั้นเลย
จากการตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุนะคะ
นอกจากพบศพพบรถจักรยานยนต์แล้ว
ไม่พบหมวกกันน็อกนะคะ

ญาติก็บอกว่าบ้านอยู่ใกล้นิดเดียว
อีกห้าร้อยเมตรก็จะถึงอยู่แล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มครึ่งเมื่อวาน
ระหว่างที่ผู้ตายกำลังขับรถกลับบ้านนี่แหละ
รถก็เสียหลักไปชนเสาของป้ายบอกทางขนาดใหญ่

แล้วก็เสียชีวิตค่ะที่สภาพคือคว่ำหน้าไปกับพื้นถนนเลย
บาดแผลเป็นแผลชะกันตามใบหน้าตามตัวค่ะ
กระโหลกด้านหน้าคือแตกเลยนะคะ
แขนหักขาหักซี่โครงหัก
นิ้วนางข้างซ้ายขาดหลุดกระเด็นออกจากมือไปเลย
ตกอยู่ที่ปลายเท้าอะค่ะ
นางประพาสวงเสงี่ยมแม่ของผู้ตายเล่าทั้งน้ำตาเลย
เมื่อแปดเดือนก่อนลูกชายมาขอซื้อรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
ตอนนั้นแม่ห้ามแม่บอกอย่าซื้อเลย
ซื้อรถเก๋งดีกว่าแม่ก็เป็นห่วงลูกอะนะคะ
ปรากฏว่าลูกชายก็ไปแอบซื้อ
และสุดท้ายก็มาเกิดอุบัติเหตุนี้
วินาทีแรกที่รับโทรศัพท์มีคนบอกว่า
ลูกเสียชีวิตแม่บอกเข่าสุดเลยค่ะ
ด้านแม่บุญธรรมของผู้ตายนางทองอาบคนดีซึ่งเป็นร่างทรงด้วยนะคะ
บอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นอพปร แล้วก็เห็นครั้งแรกรู้สึกถูกชะตา

ที่ผ่านมาดูดวงชะตาให้ก็เห็นแล้วว่าดวงตก
ให้มาทำบุญสะดอกเคราะห์ปัดเป่าสิ่งไม่ดี
แต่ก็ไม่มาทำบุญจนมาเกิดเหตุแบบนี้
นางทองอาบบอกว่าวันเกิดเหตุเธอป่วยหนักค่ะ

ก็เอกใจเหมือนกันว่าเกิดสิ่งไม่ดีขึ้นหรือเปล่า
เพราะที่ผ่านมาไม่เคยป่วยเลยสุขภาพแข็งแรงมากอยู่ดีมาป่วยอะค่ะ

บอกว่ามีคนในครอบครัวไม่สบาย
เป่าสิ่งไม่ดีให้หน่อยเธอก็ทำพิธีให้
กลางดึกปุ๊บมารู้ว่าลูกบุญธรรมเสียชีวิต
เธอก็เลยเชื่อว่าที่เธอไม่สบายเนี่ย
เป็นเหมือนกับว่าพ่อปู่มาเตือน
ว่าจะเกิดเหตุไม่ดีกับครอบครัวนะคะ
สาเหตุการเสียชีวิตครอบครัวก็เชื่อว่าน่าจะเสียหลักแหละค่ะ
แล้วก็รถก็คว่ำเสียชีวิตค่ะ
ที่ก่อนเกิดเหตุผู้ตายเขาไปงานเลี้ยงสังสรรค์มา

แล้วก็ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกด้วยค่ะ
ผมมีคนรู้จักมีญาติญาติเพื่อนเพื่อนเยอะนะ
ที่มีลูกชายแล้วก็เข้าสู่วัยรุ่น
วัยเรียนมหาวิทยาลัยอะไรพวกนี้

คือมันอาจจะสนุกมันขี่มันเท่ดี
บอกไปเรียนหนังสือแล้วมันหาที่จอดง่ายดี
แต่พ่อแม่ทุกคนเนี่ยร้อยทั้งร้อยไม่ให้เลยนะฮะ
มันอันตรายจริง ค่ะ เนี่ยเพราะเขาห่วงอย่างนี้ไง ครับ